กรณีคนเลี้ยงไก่กับคนเลี้ยงหมา

ทะเลาะกันหมางใจกันมานานนะฮะ
จนกระทั่งเกิดการฆ่าแกล้งกัน

เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นคดีอุกชะกันนะครับ
แม้ว่าคนก่อเหตุเป็นมือปืนเนี่ย

แต่ท้ายที่สุดได้รับการประกันตัวออกไป

เพราะว่าเป็นเหตุอุกอาจอุกชะกันขนาดนี้

นายประมุกจิตจันทร์ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับ

แล้วเขาบอกหมาของเขาถูกวางยา
เพราะเพื่อนบ้านอีกคนที่เลี้ยงไก่เนี่ย

ส่วนคนตายนะครับคนตายเนี่ยก็คือ
จ่าสิบเอกเรวัตซึ่งเป็นคนที่เลี้ยงไก่
และปรากฏว่าไก่ของเขาก็ถูกหมาของนายประมุกเข้ามากัดเหมือนกัน
ท้ายที่สุดนะฮะคนเลี้ยงไก่กับคนเลี้ยงหมาก็ขัดใจกัน
แล้วก็จนถึงขั้นฆ่าแกล้งกันนะครับ
โดยนายประมุกคนก่อเหตุรับสาภาพทุกข้อกล่าวหาให้การนะครับว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
จริงเขาตั้งใจจะไปเคลียร์ปัญหากับจ่าสิบเอกเรวัต
ที่กำลังตั้งวงดื่มเบียร์อยู่กับเพื่อนบ้านสามคน
เรื่องที่สุนัขของเขาถูกวางยาเบื่อสี่ตัว
ตายไปสองตัวรักษารอดมาสองตัวนะครับ
ก็จะมาเคลียร์กันว่าจ่าสิบเอกเรวัตเป็นคนทำอะไรหรือเปล่า

แต่ตอนที่เข้าไปนะฮะนายประมุกบอกว่าจ่าสิบเอกเรวัตเนี่ย
พูดแบบนี้พูดว่าใครไม่เกี่ยวให้ถอยไป
ดังนั้นเพื่อนที่นั่งร่วมวงก็รีบลุกออกไป
ในขณะนั้นเองนะฮะจ่าสิบเอกเรวัตล้วงมือเข้าไปที่เอว
คล้ายจะหยิบอะไรบางอย่างซึ่งนายประมุกคาดว่าเป็นอาวุธปืน
ตัวนายประมุกก็เลยใช้อาวุธปืนที่พกมา
กระหน่ำยิงจ่าสิบเอกเรวัตออกไปก่อนยิงแบบไม่ยั้งเลย
ยอมรับว่าตอนนั้นสติหลุดหลังก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
ซ่อนตัวในป่าใกล้หมู่บ้านแล้วก็ประสานญาติให้ติดต่อ
เพื่อจะขอเข้ามอบตัวกับตำรวจนะครับ นายประมุกยังสารภาพอีกว่า
จริงแล้วนะเขานับถือจ่าสิบเอกเรวัตเป็นพี่ชาย
ค่ะ และในคืนเกิดเหตุนะฮะคือเก้ามกราคมเนี่ย
ต้องการเข้าไปเคลียร์ปัญหาจริงจริงไม่คิดจะยิงแต่จากคำพูดที่ผู้ตายเนี่ย
บอกว่าใครไม่เกี่ยวให้ถอยไปแล้วก็คิดว่าไอ้ที่ล้วงไปที่เอวเนี่ย
ต้องชักปืนมายิงเขาแน่เขาก็เลยชักปืนออกมายิงก่อน
เพราะกลัวจะถูกยิงกลับเหมือนกันนะครับนอกจากนี้เขายังให้การว่าทนไม่ได้
ที่ถูกผู้ตายด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วก็ด่าถึงพ่อถึงแม่นะฮะ
เขาจะจะชกค้างอย่างนี้ครับจะเข้าไปคุยแล้วก็
บอกว่าใครไม่เกี่ยวถอยไปมืออยู่อย่างนี้ครับ
ใครพูดว่าใครไม่เกี่ยวถอยไป ผู้ตายครับ อ่า
แล้วก็ผมก็แกเป็นคนที่ยังไงอะพกปืนประจำ
เห็นว่าครับแกเที่ยวคนก่อนผมว่าไม่ค่อยดีเขาเที่ยวด่าแม่ผม
หลายครั้งหลายครั้งก็จะไปถามดูด้วยครับด่าเรื่องอะไรครับ
ก็จะพูดดีนะครับ แต่เราพกปืนไปด้วย มันพกปืนไปกี่กระบอก
ไม่ไม่ผมไม่เคยมีปืนผมเนี่ยครับ
ผมก็ไปอย่างนั้นเลยครับยิงไปกี่นัดไม่รู้ว่าสองนัดอะไรเนี่ย
มันมันบอกไม่ถูกไม่รู้นะครับ หมดแม็กไหมเรื่องที่ยิง
ไม่ไม่ไม่ไม่ทราบแล้วครับตอนนั้นมันมันอื้อหมดแล้วครับ
เปิดเผยบอกว่าผู้ต้องหาให้การรับสาภาพว่าก่อเหตุจริงแน่นอนครับ
ปมปัญหาก็มาจากเรื่องของหมาและไก่เนี่ยแหละฮะขัดใจกันระหว่างคนเลี้ยงเนี่ยนะครับ
ส่วนประเด็นที่ผู้ต้องหาอ้างบอกว่าผู้ตายเหมือนจะล้วงเข้าไปที่เอว
แล้วก็อาจจะหยิบปืนออกมายิงนั้นนะครับ
ปรากฏว่าตำรวจตรวจสอบในที่เกิดเหตุไม่พบว่าผู้ตายพกปืนติดตัว
ซึ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นคำให้การของผู้ต้องหาเท่านั้นนะครับ

ญาติได้นำหลักทรัพย์แปดแสนบาท
มาขอประกันตัวผู้ต้องหาก็คือนายประมุก
ซึ่งตำรวจไม่ได้คัดค้านการประกันตัว
เพราะเห็นว่านายประมุกมามอบตัวเอง

แต่นี่กลายเป็นเรื่องคาใจของญาติฝั่งคนตาย
ว่าเหตุอุกอาจอุกชะกันแบบนี้
โทษร้ายแรงทำไมถึงให้ประกันตัวออกไป

วันนี้ทีมข่าวของเรานะฮะไปยังวัดคลองเปลที่อำเภอหาดใหญ่นะครับ
ไปพบกับพ่อของคนตายพ่อของจ่าสิบเอกเรวัต
เปิดเผยความรู้สึกหลังทราบว่านายประมุกผู้ต้องหาได้รับการประกันตัว
บอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าให้ประกัน
เพราะเป็นการกระทำที่เฮี่ยมโหด
ซึ่งพ่อเองยืนยันว่าวันเกิดเหตุลูกชายไม่มีปืน
จะอ้างว่าทำท่าจะชักปืนป้องกันตัวเป็นไปไม่ได้
นี่เป็นแค่คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหา
ฟังเสียงพ่อของคนตายนะครับ
ไม่น่าจะให้ประกันตัวเพราะว่าเป็นคดีที่เหี้ยมโหดมาก ซึ่งยิ่งด้วยความใจโฉงไว้คนอาฆาตมาร้าย
ซึ่งเมื่อประกันตัวออกมาอาจจะมาทำลายกับญาติพี่น้อง หรือ ไม่โทษได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพยาน
นี่เขาได้ประกันไปแล้วนี่พอพอจะทำยังไงต่อครับจากไปยืนขัดขานไหมหรือว่าจะยังไงครับ ก็ผมคิดว่า
นี่แหละฮะก็เป็นข้อกังขาของครอบครัวคนตายนะครับ
และครอบครัวคนตายก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
จะไปยื่นคัดค้านการประกันตัวนายประมุกต่อสารจังหวัดสงขลานะครับ
เพราะมองว่าการที่นายประมุกได้ประกันตัว
เป็นอันตรายต่อครอบครัวของเขา
เพราะกลัวว่านายประมุกจะมาทำลายหลักฐานในที่เกิดเหตุ
บ้านอยู่ติดกันกับจุดเกิดเหตุนะครับ
อีกทั้งยังตั้งข้อสังเกตว่าเพราะอะไรตำรวจ
ถึงให้นายประมุกได้ประกันตัว

และอีกอย่างนายประมุกก็เคยขู่นะฮะ

ที่ให้จ่าสิบเอกเรวัตเช่าที่ในการทำเลี้ยงไก่เนี่ยนะฮะ
เรื่องนี้ต้องรอติดตามความคืบหน้าด้วยนะครับ